นายตระกูลหนูนินนายอำเภอทุ่งใหญ่และคณะ
นี่ฮะไปตรวจสอบเลยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้
เห็นว่าน้องออยนะหญิงสาวที่บอกว่ามีลำแสงออกมาจากฝ่ามือ
ได้รับพรพิเศษจากพญานาคจนแสงออกมาจากฝ่ามือเนี่ยนะฮะ
แล้วเอานิ้วมือเนี่ยไปจุ่มในน้ำน้ำธรรมดากลายเป็นน้ำทิพย์
รักษาโรคก็ได้ เอามาพ่นตามเนื้อตามตัวหายปวดหายเมื่อย
มาหยอดตาตาใสสว่าง นายอำเภอทุ่งใหญ่ไปตรวจสอบที่บ้าน
ที่บ้านนี่ล็อกกุญแจหนาแน่นไม่มีใครอยู่ก็เลยโทรศัพท์ไปหาน้องออย
นางสาวศรีมินตรา หรือว่าน้องออยอายุสามสิบห้าปี
เธอบอกโอ้โหบังเอิญเธอไม่อยู่เธอขึ้นมากรุงเทพ
มาออกรายการโทรทัศน์ที่กรุงเทพอีก สองสาม วันถึงจะกลับ
นี่ฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะผู้สื่อข่าวของเราติบอก
ท่านนายอำเภอผมมีฮะเมื่อวานผมมาคุยด้วย
ผมได้มานี่ครับอ่าแล้วก็ให้นายอำเภอเนี่ยเอาไปตรวจสอบต่อนะครับ
ในอำเภอทุ่งใหญ่บอกว่าเบื้องต้นพบว่าที่ขวดน้ำมีการติดฉลากราคา
ก็ถือว่าเข้าข่ายทำการค้าทีนี้ก็ต้องขยายผลต่อว่า
เข้าข่ายเรื่องผิดกฎหมายออยอะไรพวกนี้หรือเปล่า
มีการขออนุญาตออยหรือเปล่าผิดหลักเกณฑ์ไหนหรือบ้าง
เดี๋ยวต้องให้สาธารณสุขมาตรวจสอบต่อด้วย
แล้วถ้าวันไหนเดินทางกลับมาถึงบ้าน
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเชิญตัวไปสอบสวนสอบปากคำด้วย นะครับที่เขาอ้างว่าเป็นน้ำทิพย์อันนี้เนี่ยที่จะถ้าเราไปดูในส่วนของตัวที่เขาโฆษณาเนี่ยเป็นการฉีดนะครับฉีดฉีดแล้วน่าจะเรียวน่าจะเล็กลงอะไรต่างๆมันก็เหมือนเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเวชสำอางนะครับหรืออาจจะเข้าข่ายเป็นลักษณะของตัวยาก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าสรรพคุณตรงนี้เนี่ยมันแอบอ้างเกินจริงหรือเปล่า
นะครับหรือว่าในส่วนของตัว ส่วนประกอบนะครับเป็นผลหรือเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคที่นำไปใช้หรือเปล่า
นะครับข้อเท็จจริงตามที่เราเจอเนี่ยเป็นการจำหน่าย
นะครับหรือทราบว่าจะมีทาง เฟซบุ๊ก ในการจำหน่ายอะไรด้วย

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ ลงไปพร้อมท่านนายอำเภอเพื่อที่จะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
มาส่งตรวจในส่วนของงานคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อหาเชื้อโคลิฟอร์ม
เชื้อโคลิฟอร์มก็เป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะ
มีอันตรายก็คือเอ่อถ้าดื่มเข้าไปนะคะ
เข้าไปก็อาจจะเป็นหวัดนะคะปวดท้องท้องร่วงอะไร
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันอยู่ใน ยาหยอดตา

หรือว่า ตาอักเสบได้นะคะ
อันตรายนะฮะแต่ว่าติไปถามกับชาวบ้านในพื้นที่นะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขาไม่ได้ซื้อหรือว่าไปอุดหนุนอะไรมาใช้นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะทางออนลงออนไลน์ใครเห็นไปไปซื้อไปอุดหนุนอะไรหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าเขาจะเน้นทางออนไลน์มากกว่า
อย่างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่พื้นที่เนี่ยฮะที่น้องออยเขาอยู่เนี่ย
ก็คือผู้ช่วยผาสุกบอกว่าตอนที่ออยเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
ออยเนี่ยจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าต้องเรียกเขาว่าเทพออยนะ
ต้องเรียกเธอว่าเทพออยจะมาเรียกน้องออยไม่ได้
ต้องเรียกเทพออยซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าเธอหมายถึงอะไร
ส่วนน้องออยหรือว่าเทพออยเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ตอนที่จบมปลายไปเรียนต่อแล้วไปทำงานที่ชนบุรีเท่าที่รู้
หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราชตอนเกิดโควิดระบาด
ทีนี้ตอนกลับมาคราวนี้ปรากฏว่าออยกลายเป็นร่างทรงพญานาคบอกว่ามีแสงออกมาจากฝ่ามือ
สามารถทำน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคให้คนได้
เพื่อนบ้านทุกคนชาวบ้านทุกคนในพื้นที่ตกใจ และไม่เชื่อในสิ่งที่ออยเนี่ยกล่าวอ้าง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยเขาเชื่อไม่เชื่ออย่างไร ประเด็นที่
ว่าเงินที่ได้จากการจำหน่ายน้ำศักดิ์สิทธิ์จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัว
อีกส่วนหนึ่งเอาไปบริจาคให้กับวัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
ซึ่งกำลังจะสร้างโบสถ์อยู่ วันนี้ติก็เลยไปหาท่านเจ้าวาดวัดเลยนะครับ
พระมหาอาจารย์ นันอานันโทนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อท่านยืนยันบอกว่าทางวัดไม่รู้เรื่องเลย
ทางวัดไม่มีส่วนรู้เห็นกับน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรของออยเขาเลย
ที่ผ่านมาออยเนี่ยเคยมาที่วัดเคยมาเล่าเรื่องพญานาคให้ท่านเจ้าอาวาสฟัง
แต่พระท่านบอกท่านไม่ได้สนับสนุนเลยท่านไม่ได้เชื่ออะไรด้วยไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ
ไม่รับรู้แล้วก็ที่สำคัญถ้าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงทางวัดก็ไม่รับปัจจัยเพราะว่า
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวเราก็เลยตามไปหาหน่อยขอคุยด้วยหน่อย
นี่ฮะ ก็เลยถามว่าเออตกลงเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วนะ
จะเอายังไงทางวัดเองก็บอกไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยเดี๋ยวฟังออยหน่อยนะฮะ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
แล้วเขาก็บอกว่าเออทำไมมันเป็นแบบนี้
แล้วมีบางคนก็ศรัทธาไปก็มีรอยพญานาคขึ้นไปเลื้อยบนรถเขา

แล้วเงินมีการเอาให้วัดหรือยัง

ได้สักสักกี่พันกี่ร้อยแล้วครับ

มีค่ะมีแล้วก็หนูก็บอกอาจารย์เหมือนกันว่า

แต่ว่าก็ไม่อยากให้ชื่อเสื่อมเสียชื่อเสียงของวัด

การเงินเฉยที่จะไปสนับสนุนสังคม

หนูขอบริจาคท่านไม่ต้องการให้หนูทำแบบนั้น

ต้องมีคนที่แบบบัญชาสวรรค์จะเปิดได้เท่านั้น
หนึ่งในนั้นก็คือน้องแต้วน้องแต้วนัทพรนางเอกสาวชื่อดัง
คือผู้จัดการของคุณแต้วบอกไม่รู้เรื่องเลย
นี่นะฮะวันนี้เราก็เลยถามบอกเออถามจริงนะ

ออยออยปกติหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังนะฮะ ค่ะ
หนูไม่สามารถที่จะส่งหาคุณแต้วด้วยถ้อยคำได้เมื่อถึงวันนั้นที่จะเปิดบันทึกศักดิ์สิทธิ์
จะมีพิธีการจัดพิธีที่กรุงเทพมหานครและจะมีความสำเร็จจากเบื้องบนสู่เมืองมนุษย์
เป็นพยานหลักฐานให้และมีการจัด พิธีการถึงจะมีสารไปยังคุณแต้วเป็นลำดับขั้นตอน
นี่แหละฮะก็เดี๋ยวรอดูตอนที่ไปชี้แจงกับนายอำเภออีกทีก็แล้วกัน